หมัดมวยกันบ้างนะครับดาวเหนือเรือใบไข่มุกนะครับถือว่าเป็นนักมวยที่ไปสร้างชื่อเสียงชกตัดเชือกได้รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับ
ไปสกอตแลนด์ครับเพื่อรอในการที่จะ เป็นตัวตายตัวแทนคนใดคนหนึ่งคือรอเสียบในการชิงแชมป์โลกนะครับกรณีที่คู่ชิงแชมป์เนี่ยเขาไม่พร้อมในการขึ้นชกตามโปรแกรมในศึกชิงแชมป์โลกรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ในวันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมนี้ครับ
โดยดาวเหนือนั้นต้องชั่งน้ำหนักให้ผ่านพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เตรียมไว้ก่อน
และถ้าเกิดว่าอีบานบารันชิกนะครับเจ้าของเข็มขัดชาวเบรารุส
หรือว่าทางจอร์สเทเลอร์ผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับสามชาวสก๊อตแลนด์
คนใดคนหนึ่งไม่พร้อมโปรโมเตอร์ผู้จัดก็จะให้ดาวเหนือ
ไปดูเรื่องของบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังก็ร่วมกันนะครับแถลง
ครับในศึกยอดมวยบรรทรงชัยนะครับมวยรอบ ที โอ เอ ปูนกาวดีของฮีโร่จะมีนักชก แปด คนแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับก็มีนักมวยดังหลายต่อหลายคนครับชกกันที่จังหวัดนครปฐมครับที่ธนากรสเตเดียมทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงครึ่งถึงสี่โมงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เริ่มสิบห้ามิถุนายนจนถึงรอบชิงวันที่สองพฤศจิกายน
คนชนะนะครับได้เข็มขัดแล้วก็เงินรางวัลห้าแสน
รองชนะเลิศเนี่ยสองแสนห้าที่สามแสนห้าที่สี่แสนหนึ่งนะครับ
รวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งล้านบาทครับ
แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราได้มีโอกาสเข้าร่วมนะครับ
กับ เขาเรียกว่ายอดมวยทรงชัยเลยก็ว่าได้นะครับ
แล้วได้คุณบัวขาวนะครับเข้ามา ร่วมอยู่ในอยู่ใน
เขาเรียกว่ามวยรอบนี้ด้วยนะครับก็ทำให้ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับรายการที่มีคุณภาพ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งในรายการที่เราจะเติบโตไปคู่กันนะครับอย่างยั่งยืน